และพยายามจะทำทุกวิถีทางในการที่จะได้เงินออกมา
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานี
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้
แม้ว่าคนร้ายเองจะเตรียมสีสเปรย์

ใช่หลุดมากองลงถนนนี่แหละครับ
ตำรวจภูทรบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายพยายามลักเงินสด
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าสาขาบ้านดุงนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับรอปภเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณตีสี่ครึ่ง

อ้าวทำไมมามากองอยู่ตรงนี้นะครับ

ถูกคนร้ายใช้ลวดสลิงดึงลากหลุดออกมาจากจุดที่ตั้ง

ก็เลยรีบแจ้งผู้จัดการห้างแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบครับ

คนร้ายเนี่ยพยายามเอาสเปรย์สีดำเนี่ย

เมื่อกี้เห็นไหมตู้ของธนาคารกรุงเทพ
ก็โดนคนร้ายพ่นสีสเปรทับไปแล้ว
เห็นไหมข้างบนนี่ตู้ของธนาคารกรุงเทพ
ก็สามารถที่จะจับภาพไว้ได้บ้าง
แต่ก็ถูกคนร้ายพ่นสีสเปรทับเกือบหมดเลย

แต่กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่ยังจับภาพไว้ได้เนี่ย
ก็สามารถที่จะบันทึกภาพว่าคนร้าย
เข้ามาบริเวณห้างเมื่อช่วงเวลาประมาณตี๒
จากนั้นหนึ่งในคนร้ายก็เดินลงไปให้อาหารสุนัข
และอีกคนก็ได้ใช้สีสเปรย์ฉีดพ่นใส่กล้องวงจรปิด
จากนั้นได้ทำการตัดไฟนะครับเพื่อตัดสัญญาณกริ่ง
โดยคนร้ายพยายามเจาะตู้เพื่อขโมยเงิน
แต่จังหวะนั้นอาจจะมีคนเดินเข้ามา
คนร้ายก็เลยรีบหลบหนีไป
โดยขับรถมุ่งหน้าไปทางถนนสายบ้านดุงหนองเม็กอำเภอหนองหาน
คาดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับ
ต่อมานางจันทิพย์ศรีชัยรุ่งโรธ
ผู้จัดการศูนย์บริหารและจัดการธนบัตร
ของธนาคารกรุงไทยก็ลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบก่อนนะครับ
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าเพิ่งจะนำเงินสดมาใส่ในตู้เมื่อสองวันก่อน
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท
แต่เชื่อว่าคนร้ายไม่สามารถนำเงินออกไปได้สักบาทเดียวนะครับ